อาจจะสะเทือนใจคนรักสัตว์นิดนึงคุณผู้ชม
ทำใจไว้ให้ดีทำใจรอเอาไว้เลยนะคะ
อ้าว อ้าว ครับน้องใบตองครับ ดูแล้วสะเทือนใจจริงๆ
เทือนใจมากเลยค่ะสะเทือนไปหมดเลยค่ะ

นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนเลย
ที่ไหนได้หลับลึกสุดใจ
ลึกขนาดที่ว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีสั่นสะเทือนเลย
ทำไมน้องต้องไปนอนตรงนี้ล่ะลูก

นอนหน้าอะไรนะเซวงเซเว่นนะเย็นกว่าเยอะ

อย่าปลุกนะ เดี๋ยวน้องตื่น อืม
หลับอยู่จ้าห้ามรบกวนจ้า

ตื่นมาร่างกายสดใสแข็งแรง
ปฏิบัติภารกิจกันต่อไปนะ